กรณีการซื้อบอนสีเนี่ยหลายคนนิยมแล้วก็นิยมมากเลยคือการซื้อผ่านทางออนไลน์
นี้ก็จะมีคนไลฟ์ขายซีเอฟไม้ต้นไหนต้นไหนอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ส่งกันทางออนไลน์คือถูกหลอกก็เยอะนะคะเอาใบมาพ่นสีก็มีเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเขาซื้อออนไลน์เหมือนกันลูกค้าคนนี้ค่ะผู้เสียหายคนนี้
แล้วปรากฏว่าถูกร้านเนี่ยหลอกโดยการใช้กระดาษลูกบอลสีเนี่ย
ปริ้นออกมาแล้วก็มาแปะทับใบไม้บอนสีจริงๆอะค่ะคุณผู้ชมหลอกกันแบบดื้อๆเลยอะ

ต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ
สีซะแดงเชียบอลเนี้ย

นี่ค่ะสุดท้ายปรากฏเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม

ทีแรกเขาบอกว่าดูเผินนะเหมือนบอนสีอย่างที่กำลังนิยมกัน
จริงจริงแล้วค่ะแต่ถ้าเพ่งดูดีดีเนี่ยหรือว่าจับเนี่ย
จะรู้เลยว่าแหมสัมผัสแล้วเอ๊ะมันไม่ใช่ อืม
ทีนี้พอพลิกใบดูเนี่ยโอ้โห ชัดเจนค่ะชัดเลย
ด้านบนที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นบอลสีลายสวยเนี่ยนะคะ
สุดท้ายมันคือกระดาษที่ปริ้นเป็นรูปบอลสีแล้วก็มาแปะทับใบไม้ได้อีกที
คือจริงมันเป็นบอนเขียวธรรมดาแหละเนอะใช่ไหมฮะ
แต่เอาสีที่เขาปริ้นต์มามาเหมือนบอลสีแปะทับไอ้ใบเขียว
มาแปะทับอีกทีหนึ่งเออทำกันขนาดนี้ค่ะ
ทีนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part หนึ่ง
ก็นำมาโพสต์เอาไว้นะคะเตือนให้ระวังมิจฉาชีพแอบแฝงมาแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวก็สอบถามไปยังผู้เสียหายนะคะเธออยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์
เป็นหญิงสาวผู้เสียหายนี่เธอบอกว่าซื้อมาเนี่ยราคาไม่ใช่ถูกๆนะคุณ
เท่าไหร่คะ สองพันบาท สองพัน โอ้ โอ้ย ได้กระดาษแปะ
เขาบอกเห็นในโพสต์กลุ่มบอลสีเนี่ยก็เลยทักไปเห็นว่าราคาถูก
ก็มีการขอดูวีดีโอคอลด้วยนะ คอให้ดูเลยเนี่ย
เขาก็เชื่อใจสิเพราะว่าเห็นสินค้าจริงแล้วมันใช่ไง
เปิดวีดีโอคอลให้เห็นเลยมันใช่นี่นะสั่งเลย
ทีนี้พอสั่งของมาเรียบร้อยเนี่ยก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ
คนขายใช้วิธีปริ้นรูปใบบอนสีแปะทับใบจริงมา
ตอนนี้เฟซบุ๊คคนขายเนี่ยสุดท้ายปิดหนีไปแล้วค่ะ

เขาบอกเสียความรู้สึกมากกว่าจะทำงานเก็บเงินสองพันเนี่ยซื้อมาได้
สุดท้ายต้องเสียเงินฟรีค่ะ
แหมจิตใจคนขายกะจะขายครั้งเดียวรอบเดียวต้นเดียวหรือยังไงนะ
นั่นสิแล้วคนขายลักษณะแบบนี้เป็นมิจฉาชีพ
อยากจะให้ตรวจสอบย้อนกลับไปไปแจ้งความก็ได้นะ

แต่คนที่เขาดีเขาขายแบบสุจริตมีเยอะ
ต้นไม้อะนะก็ซีเอฟกันได้